คุณผู้ชมค่ะพูดถึงคุณสมบัติของเหล่าซุปตาดาราในวงการบันเทิงกันหน่อย
จากเรื่องราวของหน้าตาความสวยความหล่อ
เรื่องของนิสัยใจคอเรื่องของความมีระเบียบวินัยแล้ว
เหนือสิ่งอื่นใดที่เราจะต้องโฟกัสกันมากเลยในตอนนี้ในยุคสมัยนี้
ก็คือเรื่องของรูปร่างที่ฟิตเปรี้ยแล้วก็เป๊ะทุกสัดส่วนนี่แหละค่ะ
เป็นกระแสเลยแหละคุณ เรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งหญิงทั้งชายนะคะ
แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเทรนด์ซิกแพคกำลังมาแรงสุดๆในยุคนี้พศนี้เลยนะคะ
ทางทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราก็เลยไปติดตามภารกิจฟิตหุ่นของ
พระเอกหนุ่มไม้พัทรเดชที่หนุ่มไม้เนี่ยเขาขึ้นชื่อลือชา
เรื่องของความแน่นเปรี้ยทุกสัดส่วนจ้า
เอาละค่ะเก็บน้ำลายกันก่อนนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าพักหลังมานี้เราก็ได้เห็นผลงานการถ่ายแบบสุดแซ่บ
รวมไปถึงบทบาทในละครที่หนุ่มไม้เนี่ยต้องใช้รูปร่างเป็นจุดขายกันมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
มันเป็นเหมือนกับเป็นกิจวัตรไปแล้วเป็นอีกอย่างหนึ่งของชีวิตไปแล้ว
ครับ เราอยู่กับมันมานานแค่ไหน
เล่นฟิตเนสมาตั้งแต่ประมาณมสี่ครับ
คือช่วงนี้เวลาน้อยลงเราก็ต้องเมนเนจให้มันไม่เสียระ
มีเดินแฟชั่นที่เกี่ยวกับเสื้อผ้ากีฬาก็มี
ครับตามงานต่างๆแหละคือเราเป็นคนที่แบบใส่เชิ้ตแล้วมันมันดู smart
พอเรามีรูปร่างดีขึ้นบุคลิกเราดีขึ้น
เราก็สามารถเล่นเป็นผู้ใหญ่ได้มากขึ้นเจอพี่
มาเทรนเนอร์ของไมค์ครับประมาณ สองสาม ปีแล้ว นะครับ

เพราะว่าพอเราเล่นแบบนี้แล้วเนี่ยร่างกายเรามันก็ชิน
เราต้องเปลี่ยนการเล่นเพราะดูผลงานเราด้วย
ว่าละครเรื่องนี้รูปร่างเป็นยังไง

หรือว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของไมค์นะไม่ควรจะแบบ
ซึ่งเทรนเนอร์สุดฮอตที่อยู่เบื้องหลังหุ่นสุดเฟิร์มของเหล่าซุปตาเนี่ยนะคะ
แล้วก็ถูกพูดถึงมากที่สุดในตอนนี้
นั่นก็คือฟรอสจันทร์คุ้นชื่อใช่ไหม
คุณดิฉันตาม ว่าเหล่าดาราเนี่ยเขาเวลาลงรูป
เขาก็จะแท็กไปถึงฟอสจันทร์นี่แหละค่ะ
ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าฟอสจันเนี่ยดูแลรูปร่างให้กับดาราตัวท็อป
เกินสิบคนเลยคุณมีใครบ้างมีเกรทการเกล้า
มีจ๋าณฐาวีรนุษย์นะคะมีหนุ่มหมากปรินคิมเบอร์รี่
หนุ่มไม้พัทรเดชขวัญอุสามณี ตัวท็อปอะน้ำชาชีรณัฐ
ไล่ไม่หมดจริงเพราะว่าลองติดตามกันดูว่าเยอะมากนะคะ
แล้วก็เป็นที่รู้จักกันในนามของเทรนเนอร์ซุปตาเลย
โดยเฉพาะจุดเด่นที่ทำให้หลายคนจำได้ก็คือ
การถ่ายภาพสวยเป็นรางวัลหลังการออกกำลังกายเสร็จนั่นเองค่ะ
ก็มีมาร์คคิม มีขวัญเกต มีไม้ไอซ์ปรีชยา
มีหมอเจี๊ยบมีซิริต้าจริงก็เป็นเด็กช่องสามเด็กช่องเจ็ด
มีเบลล่ามีน้องพรีมอะไรอย่างนี้ครับผม
นักแสดงก็จะมีคล้ายๆกับว่า มีเวลาที่ไม่ตรง
มีเวลาที่เขาค่อนข้างฟิกมากๆอาหารการกินเขาก็จะแบบ

เขาก็จะเป็นฟิตเป็นช่วงดีกว่า
เช่นช่วงจะถ่ายโฆษณาจะถ่ายละครที่ต้องใช้หุ่น
เขาก็จะมีการเตรียมตัวที่หนักมาก

ก็ทำให้มีลูกค้าดาราเยอะมากขึ้น
นอกจากได้ดาราได้เพื่อนได้อะไรอย่างนี้

แน่นอนคุณผู้ชมเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่า

เพราะว่าดูสิดาราเขาถ่ายละครเจ็ดวัน

หลายคนให้ความสำคัญมาเป็นอันดับหนึ่งนะ
เพราะว่าถือว่าเป็นพื้นฐานในชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะคุณผู้ชมแล้วตอน